คุณผู้ชมครับวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่พม่า
ของพม่านั้นกำลังขยายตัวซึ่งเป็นโอกาสทองของนักลงทุนไทย
ของนักธุรกิจของไทยนะครับที่สนใจจะไปลงทุน
โดยเฉพาะเรื่องของธุรกิจค้าปลีกรวมทั้งเรื่องของภาคบริการ
เพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่นั้นนิยมซื้อสินค้าและใช้บริการที่มาจากประเทศไทยครับ
ติดตามจากรายงานของคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยครับ
ตึกสูงสี่ชั้นสีเขียวคืออาคารไทยทาวน์หรือร้านค้าปลีกของคนไทย
ตั้งอยู่บนถนนแตนตุมาเขตุวานาในเมืองย่างกุ้งประเทศพม่า
ซึ่งเป็นย่านการค้าที่คึกคักและมีทำเลเหมาะกับการเป็นศูนย์กลาง
ในการขยายการลงทุนไปยังสิบหัวเมืองสำคัญ
เช่นมะริดทวายเนปิดอร์และมันดาเล
นักลงทุนชาวไทยจึงเลือกมาเปิดกิจการทำธุรกิจค้าปลีกที่นี่
ตอบโจทย์ความต้องการของชาวพม่าที่เริ่มมีรายได้มากขึ้น จึงต้องการสินค้าและบริการที่หลากหลายมากขึ้น
จุดประสงค์หลักที่เราจะทำที่ไทยทาวน์
ก็คืออยากจะทำให้ไทยทาวน์ของเรา
เป็นทั้งหน้าร้านเป็นทั้งโชว์รูมสินค้าจากไทยค่ะ

หรือเป็นแค่เข้ามาซื้อนะคะ
เรามุ่งหวังถึงการที่เราจะเป็นศูนย์กระจายสินค้าที่นี่ด้วย
เพราะว่าหลักแล้วเนี่ยที่คนพม่าเนี่ยค่ะจริงๆชอบสินค้าแบรนด์ไทยอยู่แล้ว
เจ้าของธุรกิจไทยทาวน์บอกว่า
จากการสำรวจก่อนเข้ามาลงทุน
ชาวพม่าจะให้ความสนใจและเลือกใช้สินค้าแบรนด์ไทยมากที่สุด
เนื่องจากเชื่อมั่นในคุณภาพสินค้า
บรรดาอาหารและเครื่องดื่มที่ถูกเลือกนำมาจัดวางบน shelf
ภายในโซนอาหารของร้านไทยทาวน์แห่งนี้นะคะ
ส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์ของชาวไทยที่คนพม่ารู้จักกันดีค่ะ
โดยจะนำมาขายในราคาที่ไม่สูงมาก
อยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย จนถึง หนึ่งหมื่น จ๊าต
เพื่อให้เหมาะสมกับกำลังซื้อของกลุ่มลูกค้าชาวพม่าค่ะ
จากผู้บริโภคชาวพม่าทั่วไปแล้ว

ซึ่งเป็นธุรกิจร้านสะดวกซื้อในพื้นที่
ที่จะเข้ามาเลือกสินค้าไปวางขายที่หน้าร้าน
อย่างข้าวเกลียบมโนราน้ำพริกแม่พลอยและกะทิชาวเกาะ
คาดว่าจะได้รับความสนใจจากบรรดาธุรกิจร้านสะดวกซื้อในพม่า
เนื่องจากเป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอยู่แล้ว
โดยตั้งเป้าว่าจะสามารถกระจายสินค้าไปอย่างร้านค้า
และมินิมาตรกว่า สามร้อย แห่งใน สิบ หัวเมืองภายในปีนี้
ธุรกิจค้าปลีกของชาวต่างชาติในพม่ามีไม่มากนัก
เนื่องจากกฎหมายยังไม่เอื้อต่อการให้ชาวต่างชาติ

จำเป็นต้องมีคู่ค้าชาวพม่า
ให้ความช่วยเหลือในการทำเอกสารราชการ
และการเช่าซื้อสถานที่เพื่อทำธุรกิจ

ประกอบกับยังไม่มีกฎหมายอนุญาตให้ชาวต่างชาติซื้อขายที่ดินเอง
นักลงทุนจึงต้องศึกษาเรื่องกฎหมายการค้าระหว่างประเทศ

พม่าเนี่ยบางอย่างก็แพง

งั้นงั้นเอ่อการจะเข้ามาเนี่ย
คุณก็ต้องศึกษาแล้วเตรียมเตรียมเตรียมเตรียมการกับคอร์สนี้ให้ดีนะครับ
แต่ปัจจัยบวกที่ดึงดูดให้นักธุ
รกิจหน้าใหม่เข้ามาลงทุนที่นี่
คือเศรษฐกิจของประเทศพม่าที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง
จี ดี พี ปีที่แล้วเติบโตถึงร้อยละ
และมีแนวโน้มว่าจะเติบโตเช่นนี้ไปอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน